คุณผู้ชม ยิ่งคนใช้แรก อีกแล้ว
งงไปหมดพาไปไหนไปหมดเลยคนนี้ขับจากสมุทรประการจะกลับนู่น
สุพรรณ จะกลับสุพรรณบุรี ไปโผล่แพเรือ ค่ะ ครับ
ไปได้ไงอะ

ครับเนี่ย จะพาผมไปไหน

แล้วมาได้ไง ผมมันมา

มาจากสำโรง ไปสำโรงข้างฝั่งนี้ไปพระประแดง อ๋อ

สุพรรณเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแพเทียบท่าก็วิ่งไป
มารู้ความจริงเอาตอนคนเก็บค่าข้ามฟากครับ

โอ้โห

เอาพี่ถือว่าไปกินกุ้งเผา

เนี่ยขึ้นแพร่จากฝั่งสำโลงข้ามไปฝั่งพระประแดง

ชาวเน็ตบอกอาจจะไม่เชิงหลงทางซะทีเดียวนะ
แค่ข้ามฝั่งพระประแดงแล้วมุ่งหน้าไปทางพระรามสอง

ไปทางนั้นเลยกาญจนาก็ออกสุพรรณแล้ว
ใช่ฮะก็วิ่งถึงบางใหญ่แล้วก็ออกสุพรรณแบบที่พี่ปุ้ยบอกเลยฮะ
เออทีหลังให้พี่ปุ้ยไปนั่งด้วยดีกว่า บอกทาง ค่ะ